รถจักรยานยนต์พลัดตกแพร่ขนานยนต์
คันรวดตกเป็นทิวแถวเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันดึงรถขึ้นจากน้ำ

รถลงไปยังไงแล้วก็ทางที่ลงแพร่มันเป็นยังไง
ถึงได้ตกกันไปเป็นแถวแบบนี้นะครับ
กู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีรถจักรยานยนต์ตกแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณท่าเทียบแพร่ขนานยนต์ข้ามฟาก
ระหว่างท่าน้ำปู่เจ้าสมิงไพร

ตรงนี้เป็นจุดที่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาใช้ในการที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ

ก็จะไปลักลอบขึ้นสะพานภูมิพล
ที่ได้รับการร้องเรียนกันบ่อยเนี่ยนะฮะ

คือนายชมพู่ดอกชะบายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ก็อยู่ในน้ำนะครับเพราะตกน้ำตกท่าไปด้วย

ก็ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

โยนเชือกลงไปเพื่อให้นายชมพู่ได้ผูกตัว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วย

เขาก็เอาเชือกผูกรถจักรยานยนต์เขาด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันยกรถจักรยานยนต์

ความสูงของท่าตรงนี้มันประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับ
ทะเบียนแปดกไก่สบศ

สีแดงดำทะเบียนมมจจพพสี่เจ็ดสี่กรุงเทพมหานคร
ของนายนุพงธรอุดมแก้วนะครับ
สองคันนี้ตกน้ำตกท่าไป

นายชมพู่เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่แพร่มันเทียบท่าแล้ว

ก็เป็นปกติแล้วครับที่ทุกคนจะได้ขี่รถจักรยานยนต์
ถ้าลงไปขึ้นแพร่ก็รอก่อน
รอรถจักรยานยนต์ที่มาจากแพร่ขึ้นฝั่งให้เรียบร้อยก่อน
ฝ่ายเขาเป็นรถจักรยานยนต์ที่จะเอาขึ้นฝั่ง
ก็ขึ้นฝั่งได้ตามปกตินะครับ
แต่วันนี้คือน้ำมันลงคุณ
น้ำลงทำให้ทางที่มันเทียบกับแพร่กับฝั่ง
มันค่อนข้างจะลาดชันนะครับ
แล้วก็ตัวเขาเองมีคนซ้อนท้ายรถมาด้วย

น้ำหนักมากฮะทำให้รถมันหน้าลอย
ตอนจะเร่งเครื่องขึ้นอื้นรถหน้าลอย
ทีนี้ฮะหน้าลอยก็เสียหลักนะครับไม่สามารถบังคับรถได้แล้ว
กระทั่งไปเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของนายนุพงธร
สรุปตกน้ำตกท่าทั้งสองคันเลยนะฮะ

แล้วล้อหน้ามันลอยพี่แล้วผมคุมน้ำหนักรถไม่ได้

ทั้งคนซ้อนคนขับลงไปหมดเลย

เขาบอกเขาใช้ประจำนะทุกทีก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว
แต่คราวนี้แหมมันเอาไม่อยู่จริงนะครับ

บอกว่าปกติเขาก็ใช้แพร่ขนานยนต์

ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
ครั้งนี้ถือว่าโชคดีที่น้ำมันไม่ลึกมากมันอยู่ตรงท่านี้
เพราะว่าเป็นช่วงน้ำลดน้ำลงพอดี
ไม่ได้รับอันตรายจมน้ำจมท่านะครับ
เขาบอกก็เตือนหน่อยเตือนให้ทุกท่านเลย
ต้องระมัดระวังในการใช้แพร่ขนานยนต์แบบนี้ด้วยนะครับ